มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ค่ะ
ในการจับกลุ่มแก๊งทวงหนี้นอกระบบนะคะโอ้โหจับกลุ่มได้แบบขนังคาเขา
กำลังตระเวนไปเก็บดอกรายวันกับลูกหนี้อยู่เลยเดี๋ยวไปดูจังหวะการจับกลุ่มนะคะ
ที่ต้องการ มีเก็บแค่คนเดียวนะพี่สองร้อยครับพี่ผมก็ไม่อยากมานะ
คือจับได้คาหนังคาเขาคามือเจ้าหน้าที่เลยอะค่ะคือคนที่ใส่เสื้อโปโลสี
เหลืองส้มที่ไปข้างรถเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ

แก๊งทวงหนี้คืออยู่ในรถขับรถระเวนไง
มาเก็บดอกรายวันโอ้โหภาพตอนแรกที่คนไปยืนคุยคือเป็นลูกหนี้
ที่เขาเรียกไอ้พวกทำนาบนหลังคน

นั่งอยู่บนรถติดแอร์สบายแล้วก็ขับรถมาเนี่ยเรียกเขาเอาเงินมาจ่าย
เป็นชุดเฉพาะกิจศรีวิชัยของผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
เข้าไปจับกลุ่มนะคะหลักฐานก็คือเห็นเลยเห็นภาพเนี่ยชัดเจน
แล้วก็ไปจับถึงมือของแก๊งทวงหนี้เลย
แล้วก็ยังมีเงินกำอยู่ในมืออยู่เลยนะคะ
ผู้หญิงคนนี้เขาจะต้องจ่ายดอกเบี้ยรายวันนะคะแต่จ่ายไม่ครบ
ครับแก๊งทวงหนี้ไม่พอใจขู่ลูกหนี้แต่พอเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ย ก็ต้องซิดเลยนะคะก็ต้องถูกควบคุมตัวนะคะจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่
จับกลุ่มแก๊งทวงหนี้ที่มากับรถยนต์กระบะสีขาวทะเบียนกไก่ททหาร ห้าเจ็ดห้าห้า กำแพงเพชรนะคะ พบชายสองคนคือนายชาลีแย้มบัญชา
อายุสามสิบห้าปีนั่งเบาะซ้ายนายชัยพรงามคำอายุสามสิบสามปีคนขับ
ของกลางเงินสดอีก สองหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ก็ต้องแจ้งข้อหาเป็นความผิด
ตามพรบเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดค่ะ
นี่เพิ่งเริ่มเก็บตอนนี้กี่โมง ตอนนี้เที่ยงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ก็ก็เก็บมีมีอยู่แค่นั้นนะ เก็บมาน้อย นี่
นี่เพิ่งเริ่มเก็บเองนะเพิ่งเที่ยงยังได้สองหมื่นกว่าบาทแล้ว
โอ้โห ดอกเบี้ยเขาโหดจริงนะคือเจ้าหน้าที่บอกว่า
ชาวบ้านเขาร้องเรียนไงบอกว่าไม่ไหวจริงจริง จนนำมาซึ่งการจับกลุ่มเนี่ยนะคะ
คือผู้ต้องหาสองคนนี้บอกว่าพักอยู่ที่จังหวัดสุราธานี
ทุกวันออกมาเก็บเงินแบบนี้ค่ะครับขับรถมาตามทางเนี่ย
ในทุกอำเภอนะก็ขับรถผ่านเรียกลูกหนี้มาให้มาจ่ายให้มาจ่าย
ล่าสุดเนี่ยเก็บเงินจากลูกหนี้ในพื้นที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชมารายหนึ่ง
แล้วก็มาหาลูกหนี้ที่หมู่บ้านเมืองทองในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราช
แล้วก็จะไปต่อไงแต่ปรากฏว่าไปต่อไม่ได้โดนจับซะก่อน
เพราะว่าลูกหนี้รายนี้เงินไม่พอจ่ายด้วยแล้วเจ้าหน้าที่มาพอดี
ก็ปิดล้อมจับกลุ่มนะคะนายอำพลสังทองหัวหน้าชุดชกศรีวิชัย
บอกว่าชาวบ้านร้องเรียนเข้าไปเยอะค่ะคือร้องเรียนเข้าไปไม่เว้นแต่ละวันอะ
มีลูกหนี้รายหนึ่งบอกว่ากู้เงินมาสองหมื่นบาทนะคะ
โดนหักวันแรกเลยอะนะคะพันหนึ่ง ค่าทำสัญญาพันหนึ่ง
ได้เงินจริงจริงอะหมื่นแปด ใช่ แต่ขอขอกู้สองหมื่นได้หมื่น แปด
ได้แค่หมื่นแปดวันแรกหักไปละสองพัน
แล้วก็มาเก็บรายวัน วันละพัน จ่ายมาสองเดือนแล้วอะ อืม
วันละพันสองเดือนก็หกหมื่น ใช่เงินต้นที่กู้มาจริงจริงอะสองหมื่น
แต่ได้แค่หมื่นแปดแต่จ่ายมาแล้วหกหมื่น
หกหมื่นคือดอกล้วนล้วนไง แล้วมันก็ยังเก็บอยู่ทุกวันวันละพันวันละพัน
เนี่ย ก็เนี่ยค่ะกวาดล้างจับกลุ่มไปเลย โอ้โห
คือแน่นอนว่ามีหนี้เนี่ยต้องใช้หนี้แต่เวลาที่ชาวบ้านเขาเดือดร้อน
ชักหน้าไม่ถึงหลังเนี่ยการจะไปยื่นขอก้งขอกู้ต่างเนี่ย
บางทีมันไม่ทัน พอไปเจอไอ้พวกเนี้ย ใช่ค่ะ
ยังไงต้องเอาไว้ก่อนอะไม่งั้นเดี๋ยววันนั้นไม่รอดแน่
แล้วก็มาเจอพวกระบบนี้ต่อไง พวกดอกเบี้ยโหดแบบนี้ไง
คือเข้าใจชาวบ้านบางทีจะไปกู้ในระบบมันต้องมีเอกสารต้องอะไรมันเยอะ
อยากจะได้เงินด่วนอะไรแบบนี้บางทีก็ต้องไปยอมเขา